คุณผู้ชมฮะสับขาหลอกหรือเปล่า
กรณีที่คุณปอคุณเบิร์ตจะบวช
แล้วก็จริงเหมือนนัดหมายกัน สิบหก มีนาคม
คือวันนี้บ่ายสองโมงที่วัดท่าไม้
ปรากฏว่าโอ้โหทีมข่าวของเราได้รับรายงานออกมาว่า
รถตู้ของปอและเบิร์ตน่าจะเข้าไปที่วัดท่าไม้

หลังจากนั้นน่าจะทำพิธีอะไรเสร็จสับนะฮะ
โกนหัวนุ่งขาวห่มขาวอะไรเรียบร้อยแล้ว

วันนี้แหมเขานัดตามเวลาไว้เราก็ต้องไปตั้งแต่เช้าเลยคุณ

ไปสำรวจตรวจสอบที่วัดท่าไม้ที่สมุทรสาคร
นี่คุณดูสิคือบรรยากาศที่เห็นคนเยอะนี่คือนักข่าวนะ
ไม่ใช่ว่าคนจะมาร่วมพิธี
เออแล้วก็ต้องไปจุดนี้เลยตรงลานโพ
ลานโพที่วัดท่าไม้เป็นลานที่เขานัดกันไว้
ว่าคุณปอกับคุณเบิร์ตจะมาทำพิธีตรงนี้
ในการที่จะโกนหัวแล้วก็บวชนุ่งขาวห่มขาว
เขาเรียกว่าบวชพรามนะฮะ
และทีมข่าวของเราก็เดินสำรวจรอบวัดนะฮะ
บรรยากาศเนี่ยโอ้โหไม่เห็นฮะ

ไปที่กุฏิของพระยานวิทย์กรม
หรือว่าพระอาจารย์อุเทนสิริสาโรท่านเจ้าอาวาสวัดท่าไม้

ไม่มีความเคลื่อนไหวใดเลย

มันก็จะตีความได้ว่าโอ้โห
น่าจะย่องมาบวชตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

ปักหลักรอทำข่าวกันอยู่เยอะเลยแต่ไร้เงาของบุคคลทั้งสองครับ
การจราจรทีมข่าวก็ไปดูนะนี่มีอาสาจราจรของสพกระทุ่มแบน
อำนวยความสะดวกให้รถที่สัญจรไปมาคนภายในวัดบอกเป็นเสียงเดียวกัน
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะไม่ทราบเหมือนกันนะว่าไฮโซปอลและโรเบิร์ตเนี่ย
จะบวชที่วัดแห่งนี้นะครับ ขณะเดียวกันมีกระแสข่าวอย่างที่บอกไปนะฮะ
ว่าไฮโซปอลแล้วก็โรเบิร์ตเนี่ยเมื่อวานตอนเย็นนั่งรถตู้เข้าไปในวัดนะฮะ
คนทั่วไปนะต้องเข้าไปจอดที่ลานจอดหน้าโบสถ์ตรงข้ามกับทางเข้าของวัด
แต่ทีนี้เมื่อวานนะเห็นชาวบ้านบอกว่ามีรถคันสีขาวเป็นรถตู้เนี่ย

ใช่นะครับเพราะชาวบ้านเขาบอกมาแบบนี้นะครับ
บอกว่ารถตู้คันนั้น พอเข้าไปแล้วก็ขับออกไปจากวัด
โดยที่ไม่มีรถคันอื่นขับตามไปนะ
ซึ่งตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้หากคนทั่วไปที่เดินทางมายังวัดท่าไม้
ก็ต้องจอดบริเวณลานหน้าโบสถ์ก็คือที่จอดรถของคนทั่วไป
คุณผู้ชมฮะทีนี้ครับ ข่าวออกมาว่าปอกับเบิร์ตจะบวช
ถามว่าบวชแบบไหน นุ่งขาวห่มขาวเนี่ยบวชแบบนี้แน่ๆเพราะว่าบวชพระไม่ได้
เป็นผู้ต้องหาที่ติดคดีอยู่ ใช่ครับ แต่ถามว่านุ่งขาวห่มขาวแล้วโกนศีรษะหรือเปล่า คดีอาญา ห้าม ค่ะ
เรื่องความรู้ในการบวชพรามเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราก็นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
การบวชพรามที่ไม่ต้องโกนศีรษะจะเป็นการบวชพรามตามหลักศาสนาพุทธนะฮะ
ที่บวชแล้วนุ่งขาวห่มขาวแล้วจะเรียกว่าอุบาสกสำหรับผู้ชายนะ ถ้าผู้หญิงก็เรียกเป็นการบวชชีพราหมณ์
ถ้าผู้ชายเนี่ยการบวชนุ่งขาวห่มขาวแบบพุทธเนี่ยนะฮะบวชพรามแบบพุทธเนี่ย
จะไม่โกนผมไม่โกนคิ้วไม่ใส่จีวรแต่จะนับถือศีลแปดเป็นเครื่องควบคุมตนให้สำรวม
ระวังในกายวาจาแล้วก็ตั้งอยู่ในหลักประพฤติแห่งความดีนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญอานิสงส์แห่งการบวชพรามแบบพุทธเนี่ยนะฮะก็คือให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม
หนี้กรรมในอดีตจะคลี่คลายไป นะฮะ นี่คือการบวชพราหมณ์แบบพุทธ ไม่ต้องโกนศีรษะ ค่ะ ใช่
เออแต่ถ้าเกิดคุณเราย้อนไปเมื่อวันที่ เก้า มีนาช่วงต้นต้นเดือนเนี่ยนะคะ
ดิฉันจำได้ว่าพระพระอาจารย์อุเทนเนี่ยนะท่านเจ้าอาวาสวัดท่าไม้เนี่ยเคยบอกเอาไว้นะ
ว่าจริงทั้งปอแล้วก็โรเบิร์ตเนี่ยจะบวชพรามคือมาขออัตมาแหละ
คือจะบวชแบบพรามแล้วก็ใช้วิธีแบบอินเดียโบราณเลย คือมีการโกนผมใช่ครับ
รับศิลป์เป็นพานใส่ชุดขาวสะพายบาท
แล้วจะถือกรดออกบวชขึ้นเขาเหมือนพระเลยค่ะ
แต่ว่าทางพระอาจารย์อุเทนเนี่ยบอกว่าจะถือศีลแปด
ถือศิลปก็ไม่ทานข้าวเย็นทานข้าวมื้อเดียว
หยิบสตางค์ไม่อาบน้ำไม่ใช้ไฟไม่ใช้น้ำ
แล้วสิ่งสำคัญเนี่ยทางพระอาจารย์อุเทนบอกด้วยนะ
เดี๋ยวพอหลังจากบวชเสร็จเนี่ยจะออกเดินทุดงไปกับอัตมา
กาญจนบุรีอย่างน้อยสิบห้าวัน
อันนี้เป็นคำให้สัมภาษณ์เก่านะเมื่อวันที่เก้ามีนาคมนะฮะ
ก็จะรู้แล้วว่าจริงแล้วปอกับโรเบิร์ตเนี่ย
จะบวชพรามแบบอินเดียโบราณนะครับ
อินเดียโบราณคือโกนผมเลยนะฮะ
แล้วก็ถือกรดไปออกบวชไปเดินเขาไปอะไรเลยไปเดินทุดงเลยนะครับ
ล่าสุดนะฮะมีรายงานข่าวออกมานะฮะว่าไฮโซปอลและโรเบิร์ตเนี่ย
ก็คือได้ทำพิธีน่าจะได้ทำพิธีแล้วนะที่วัดท่าไม้
แล้วก็จะไปปฏิบัติธรรมที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
ซึ่งเป็นธรรมสถานที่สวยงามอยู่ที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
นี่ธรรมสถานแห่งนี้นะครับ
ธรรมสถานแห่งนี้ก็สร้างโดยพระอาจารย์อุเทนสิริสาโรท่านเจ้าอาวาสวัดท่าไม้แหละครับ
แล้วก็เขาบอกมาว่าไม่มีการจัดพิธีการบวชพรามที่วัดท่าไม้แล้ว
แต่จะมาจัดพิธีการบวชพรามที่นี่ให้เสร็จสิ้นเลย
เมื่อเช้าทีมข่าวของเราก็ไปดักอยู่ที่นี่เหมือนกันนะฮะ

ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่สวนพึ่งราชบุรีนะครับ

ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าโอ้โหเห็นนะเห็นรถหลายคันเนี่ยเข้าออกตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว เขาเข้าออกออกวิ่งอยู่แบบนี้นะฮะ อะก็เชื่อว่าจะเป็นสถานที่ที่ไฮโซปอโรเบิร์ตโกนหัว อืม
แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมที่นี่นะฮะ
อาจารย์อุเทนบอกว่าสักสิบห้าวันเป็นอย่างต่ำ
แต่เปลี่ยนที่นะคำให้สัมภาษณ์ของพระอาจารย์อุเทนคราวก่อนบอกว่าจะไปเดินธุดงค์ที่วัดป่าที่กาญจนบุรีเนี่ย
แต่สุดท้ายไม่น่าจะไปที่กาญจนบุรีแล้ว
น่าจะมาอยู่ที่นี่แหละที่ราชบุรีธรรมสถานแห่งนี้ที่เป็นของหลวงพี่อุเทนเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นสาขาของวัดท่าไม้แล้วก็รองรับคนได้เนี่ยนะคะ สองพันห้าร้อย คนต่อเดือน
นี่ถือว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ใหญ่มากนะคุณผู้ชม
ทีนี้บรรยากาศที่วัดท่าไม้เอาจริงค่ะ
นักข่าวของเราเนี่ยไปรอติดตามไปรอทำข่าว แล้วก็รายงานมาบอกว่าจริงๆวัดท่าไม้ก็เงียบอะ
เหมือนกับไม่มีการจัดงานอะไร เลยถามคนในวัดท่าไม้ด้วยนะอ่าฮะ
คนในวัดท่าไม้ก็บอกนะบอกว่าเดี๋ยวรอมาทำข่าวได้เลยบ่ายสองโมง
ครับ ยังต้องรอ อีกเหรอ เนี่ยบ่ายสองโมงวันนี้เออ
คือนี่ก็เลยก็เลยยังคิดว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยคือจะมีการแถลงข่าวหลังจากนี้ไหม
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอติดตามนะคะ
หรือจะไปบวชที่ไหนกันแน่ระหว่างที่วัดท่าไม้กับธรรมสถานที่ราชบุรี ค่ะ
นักข่าวบอกโอ้โหตอนนี้สับขาหลอกกัน

ไม่รู้ว่าสรุปแล้วบ่ายสองเนี่ยอาจจะเป็นการแถลงข่าวเฉยไหม
ซึ่งเอางี้คุณผู้ชมจริงเมื่อวานนักข่าวไทยรัฐออนไลน์ของเรา
โทรศัพท์แล้วคุยกับคุณปอได้นะ ได้คุยเลยค่ะ ได้คุยเหรอ
คุณปอนให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์เลยถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นแหละ
เรื่องแรกเนี่ยจริงถามหลายเรื่องเรื่องแรก เรื่องจะบวชก่อน
ทางคุณปอเนี่ยบอกว่าผมไม่รู้กำหนดการอะไรเลย
รู้แค่ว่าวันพรุ่งนี้ก็คือหมายถึงวันนี้นะ
ทางหลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ยท่านจะบวชให้แล้วท่านก็บอกกับผม
แล้วก็เบิร์ตบอกว่าให้มาแต่ตัวอย่างอื่นเนี่ยท่านเจ้าอาวาสจะเตรียมเอาไว้ให้หมดเลย
อย่างเรื่องของการแต่งกายลักษณะการบวชเนี่ยนะคะ
ก็คุณปอก็ยืนยันแหละว่าจะมีการปลงผมนุ่งขาวห่มขาวถือศีลนั่งสมาธิวิปัสสนา
ต้องการที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณตังโม
แล้วนี่นักข่าวก็ยังถามไปถึงคุณแม่นะว่าได้คุยกับคุณแม่ไหม
คุณปอก็บอกว่าไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรเลยคือคุณแม่ก็กำลังเสียใจอยู่แหละ
แต่ตามความตั้งใจของผมคือผมจะดูแลคุณแม่ไม่ต่างจากที่คุณโมเคยดูแล
อันนี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมแล้วก็ถามว่าเอ๊ะเรื่องที่คุณแม่ให้ผ่าพิสูจน์ร่างรอบสองเนี่ย
กังวลอะไรไหมคุณปอบอกแบบนี้ผมไม่กังวลนะจะผ่ากี่ครั้งจะสอบกี่ครั้ง
เรื่องจริงมันเป็นแบบนั้น แล้วก็ถามไปถึงเรื่องเงินที่ให้ที่สภ.ครับ เมืองนนท์ด้วย
บอกว่าให้สามล้านยังไงคุณปอปฏิเสธค่ะบอกว่าอุ๊ยผมไม่เคยเสียตังค์เลยสักบาทนึง
ขณะตอนสอบปากคำผมยังกินข้าวที่โรงพักอยู่เลยเสียตังค์อย่างเดียวเลยนะ
ตอนคืนวันที่ยี่สิบสี่ที่ผมจ่ายค่าตรวจยาเสพติดที่โรงพยาบาลแค่นั้นเอง
ก็ไม่รู้ว่าย่องไปบวชพรามเมื่อไหร่ยังไง